บางทีที่เขาบอกวิกฤตเป็นโอกาสนี่ไง
บางทีวิกฤตโควิดที่เราว่ารุนแรงมันก็ทำให้เกิดอาชีพเกิดการประยุกต์แบบนี้ได้อีก
เหมือนเธอคนนี้ค่ะคุณผู้ชมทำงานเป็นพนักงานบริษัทนานเป็นสิบปี
พอเจอโควิดเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันต้องหาความมั่นคงแล้วแหละนะ
ก็เลยกลับบ้านไปไปขายข้าวเกลียบคุณผู้ชมปรากฏว่าขายดิบขายดีมากเลยล่ะค่ะ
ลงไปที่นี่เลยนะคะแล้วก็เข้าครัวไปเลย

มันจะฟูขึ้นมานี่ไง
เนี่ยชอบทอดช่วงนี้มากเลยเวลาทอดแล้วมันฟูขึ้นมา
แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ถูกไหมน้ำมันร้อนเกินไปก็ไม่ได้
น้ำมันไม่ร้อนก็ไม่ได้มันเพราะฉะนั้นต้องมีเทคนิคมีทักษะด้วยนะคะ
แต่ที่เห็นนี้ไม่ใช่ข้าวเกลียบทั่วไปนะแต่เป็นข้าวเกลียบเห็ดหอมคุณผู้ชม
ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้การแปรรูปข้าวเกลียบเห็ดหอมสวนวิพานะคะ
อยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าข้าวเกลียบที่นี่ขายดีสวนกระแสเลยจริง
มียอดสั่งเข้ามาคือไม่ขาดสายต้องทอดกันอย่างนี้ทั้งวันทั้งวี่เลยนะคะ

สร้างรายได้งดงามทีเดียวนะคะ
ยอดการผลิตช่วงนี้ทางเจ้าของเขาบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ตันต่อเดือน หนึ่งพันถึง

เยอะมากนะเอาเยอะได้ยังไงไปถามคุณภาวินีจันคุ้มอายุสามสิบห้าปีเนี่ยค่ะ
คนนี้เป็นลูกสาวของเจ้าของศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปข้าวเกลียบเห็ดหอมสวนวิพานะคะ
เล่าประวัติชีวิตให้ฟังว่าชีวิตคนเรามันก็เรียกว่ามีเรื่องราว
ตัวเธอก็เคยทำงานอยู่บริษัทสื่อสารระดับชาติแห่งหนึ่งในโคราชทำมาสิบปีอะค่ะ
แต่พอโควิดระบาดเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยมั่นคงนะเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานแบบนั้นไง
ไม่ใช่ไม่ดีนะคุณผู้ชมแต่จังหวะชีวิตคนเรามันมีเธอก็เลยบอกว่าอยากจะมองหาความมั่นคงให้กับตัวเอง
หันกลับมาดูที่บ้านอ้าวที่บ้านทำกิจการผลิตข้าวเกลียบเห็ดหอมขายอยู่แล้วนี่
กลับมาต่อยอดดูดีไหมแล้วก็ทำให้มันมีหลากหลายรสชาติมากขึ้น
แถมยังมีทั้งหลายแบบคือแบบทอดให้สำเร็จรูปทานได้เลย
รวมไปถึงทำแบบว่าให้ลูกค้าไปทอดทานเองได้ แล้วก็เปิดขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นด้วยนะคะ
ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่สร้างรายได้ให้ตัวคุณภาวินีและครอบครัวเท่านั้นนะคุณ อืม
ชาวบ้านในชุมชนค่ะที่เขามาร่วมช่วยงานเนี่ยเขาก็ได้อาชีพได้รายได้ไปด้วยเหมือนกัน
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน อันนี้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราก็อยากจะให้เรื่องราวนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้ฟันฝ่าวิกฤต
รวมไปถึงใครที่สนใจจะนำข้าวเกลียบเนี่ยไปขายต่อก็ได้นะหรืออยากจะไปทำเป็นอาชีพไปเรียนรู้เรื่องของการทำข้าวเกลียบเห็ดหอมก็ได้เหมือนกัน
จะดูตัวเล็กหน่อยถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะให้เบอร์โทรไว้ด้วยนะคุณผู้ชมโทรไปถามสูตรไปถามเคล็ดลับอะไรก็ได้พี่เขายินดีนะคะ
ข้าวเกลียบสุดยอดเลยนะผมชอบทานบางทีทานคู่กับน้ำพริกเผา
คือข้าวเกลียบเอาขายได้ทีมเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันเบามากน้ำหนักมันคุณลองนึกดูดิ
แล้วขายทีเป็นร้อยเป็นพันกิโลมันจะปริมาณเยอะขนาดไหน เก๋มากเนี่ยแหละ ยอด